เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันบนโลกโซเชียล
สำหรับเหตุการณ์นี้เป็นภาพ
มีคนไปแชะมาได้จากสำนักงานที่ดิน

ตามมติคณะรัฐมนตรีให้ข้าราชการทั่วประเทศ
ออกกำลังกายทุกวันพุธของสัปดาห์

จะทำการปิดรับบัตรคิวในเวลา สิบสอง นาฬิกา
โดยเริ่มในวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
หมายถึงปิดเพื่อออกกำลังกายเหรอฮะ

เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะที่เรานำ เสนอข่าวไป ค่ะ
ปกติเวลาไปรับบริการสถานที่ราชการเนี่ย

แล้วยิ่งถ้ามาแบบว่าออกกำลังกายกันช่วงบ่าย
อย่างนี้มันไม่ยิ่งเลยเถิดกันนานไปอีกเหรอ

นั่นน่ะสิคือกรมที่ดินเคยไปเหมือนกันนาน
เขาเขียนนี้เลยเหรอจริงเหรอ เขาเนี่ยเป็นภาพจริง ๆ อยู่ในกล่องเอกสารแจกฟรีอะแต่ทีนี้
พอเป็นประเด็นขึ้นมานะคะ ก็ไปสืบเสาะสถานที่เนี่ยเป็นกล่องเอกสารแจกฟรีบนโต๊ะทำ
ประชาสัมพันธ์ของสำนักงานที่ดินจังหวัดอุดรนี่แหละ
ก็พอไปตรวจสอบผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปเลยค่ะ

ไปที่สำนักงานแล้วก็พบกับนายชัชวานเชิดชัยศักดา

ซึ่งก็ได้ชี้แจงว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่งนี้ได้ สาม วัน
แล้วก็ทราบเรื่องที่วิจารณ์กันแล้ว โดยเห็นจากสื่อโซเชียลค่ะ
เห็นแบบนี้ก็เลยสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ยอมรับค่ะ
กระดาษแผ่นนี้เนี่ยมีอยู่จริงแต่ไม่ทราบว่าผู้ใดทำมาติดไว้
ซึ่งปกติแล้วประกาศในลักษณะนี้
จะต้องมีคำสั่งมาจากกรมที่ดินเท่านั้น
ทำให้เจ้าหน้าที่ตั้งใจนำกระดาษไปทิ้งถังขยะ
แต่ว่าบังเอิญมีคนนำไปวางไว้ที่กล่องเอกสารแจกฟรี

แล้วก็ล่าสุดได้ไปตรวจสอบก็ไม่พบกระดาษแผ่นนี้แล้วนะคะ

ผมก็ไม่ทราบข้อความที่เขียน
ก็เพิ่งทราบจากโซเชียลเหมือนกัน นะครับ
ก็มาตรวจดูก็มีจริงอยู่ใบเดียวตั้งอยู่ข้างหน้านะครับ
แต่เมื่อวานที่ว่าตั้งแต่ สามสิบ เป็นต้นไป
จริงๆเราไม่ได้ปฏิบัติอย่างนั้นเราทำงานตลอด
เราจะบริการให้ต่อเนื่องจนกว่าราษฎรจะหมด
ถ้าท่านยื่นคำขอของผมภายในเวลาราชการเช่น สิบหกจุดสามศูนย์ น.
ถ้าผมรับคำขอของท่านเรียบร้อยแล้วตามเวลาราชการ
แม้จะเสร็จจะสามทุ่มสี่ทุ่มเราจะบริการให้
นอกจากนี้นะคะนายชัชวาลก็ได้ชี้แจง
เพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนที่มาใช้บริการ
ว่าทางสำนักงานยังคงเปิดให้บริการตามปกติในทุกวัน
แล้วก็จะไม่มีการหยุดให้บริการในช่วงบ่ายวันพุธ

ส่วนเรื่องของการออกกำลังกายตามนโยบายของคณะรัฐมนตรี
ชัชวานมองว่าไม่จำเป็นต้องไปออกแค่วันพุธ
แต่เจ้าหน้าที่จะไปออกทุกวันหลังเลิกงาน
สัปดาห์ละหนึ่งวันวันไหนก็ได้
เพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะ อ๋อ